เรื่องหนึ่งเนี่ยที่มีข่าวบอกว่ารองโจ๊กเองให้เงินกับนักข่าว

วันนี้รองโจ๊กก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่ายอมรับว่าเคยให้เงินกับนักข่าว
บางคนที่ยกทีมตามไปทำข่าว สี่ห้า วันอะไรแบบนี้นะคะ
ให้ครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งละประมาณหมื่นบาท
เพื่อให้ไปกินข้าวกันในทีม สี่ห้า คน
ซึ่งน้องนักข่าวก็บอกว่าทางช่องให้เงินมาแล้ว
ไม่เคยมีใครมาไถนะคะท่านบอกแบบนี้
แล้วยืนยันว่าอันนั้นไม่ใช่เงินสินบน

แต่ตนเองเนี่ยทราบดีว่านักข่าวเงินเดือนไม่เยอะ
ก็เลยควักเงินส่วนตัวให้ไปเป็นค่าอาหาร
เฉพาะที่สโมสรตำรวจซึ่งใช้เป็นที่ทำงาน
ก็สั่งเข้ากล่องมาวันละสองร้อยกล่อง
เดือนหนึ่งก็ตกสองแสนห้าหมื่นบาท
ข้าวทั้งทีมงานตำรวจแล้วก็ทีมนักข่าวทุกคน

และก็ไม่เกี่ยวกับเว็บไซต์พนันด้วย

ขณะที่ทนายอนัญชัยชายเดชเนี่ยนะคะซึ่งเป็นทนายความ
ก็ให้กับรองโจ๊กก็พูดเสริม
บอกว่าอันนั้นเป็นเพียงการให้สินน้ำใจ
ซึ่งการให้เป็นเงินหรือเป็นข้าวมันก็ไม่ต่างกัน

นักข่าวที่กินข้าวของรองโจ๊กก็ต้องมีความผิดด้วย
และถ้านักข่าวคนไหนถูกดำเนินคดีจากเรื่องนี้ขอให้มาบอก
เดี๋ยวตนเองนี่แหละจะช่วยสู้คดีค่ะ เวลาไปทำข่าวผมหลายๆวันเนี่ยพวกนี้เขายกทีมไปนะครับ คือผมก็ไม่ได้ไปดูแลเขาหมดนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกัน สามสี่ คนที่ผมมองว่ากับ สี่ห้า วันมันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้
เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้วนะนะครับผมก็เห็นว่านักข่าวน้องเหล่านี้ เขาไม่เคยมาไถผมอย่างนี้ว่ะนะเขาไม่เคยมาขอเงินผม

กินข้าวผิดเงินก็ต้องผิดถ้าถ้าเงินผิดข้าวก็ต้องผิดด้วยแค่นั้นแหละครับ อ่านี่แหละค่ะเรื่องนี้ถ้าเกิดนักข่าวโดนดำเนินคดี
ทางทนายบอกเดี๋ยวช่วยนะคะ

พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
บอกว่าจะทยอยเรียกสอบนักข่าวที่มีเส้นทางการเงินไปเกี่ยวข้อง
กับบัญชีม้าของกลุ่มผู้ต้องหานะคะ
ส่วนการรับเงินโดยตรงจากบัญชีอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี
ก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดค่ะ
ครับซึ่งทางพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
คือมันมีข่าวว่าทางฝั่งของรองโจ๊กเขาจะมีการฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดกลับไป

พลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์นั้นก็ยืนยันบอกว่าไม่กังวลนะฮะ
ย้ำว่าทำคดีถูกทุกขั้นตอน
แล้วการที่ไม่ได้ใส่ยศใส่ตำแหน่งตำรวจเข้าไป

เพื่อต้องการที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของอาชีพตำรวจนะครับ
โดยจากกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นตั้งทนายนะครับ
เพื่อจะฟ้องกลับชุดจับกลุ่มในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์เองเนี่ยยืนยันว่าตำรวจชุดจับกลุ่ม
ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาจะฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ก็ทำได้ตามสิทธิ์ครับ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยไม่ได้ทำแค่เมื่อวานนี้นะ
คือมันเป็นการทำมาต่อเนื่องกันเป็นหลักเดือนนะฮะกรณีบอสตานนะครับ
ส่วนในหมายจับแปดนายตำรวจครับที่ไม่ได้มีการระบุยศนั้นเนี่ย
เพราะว่าตามข้อกฎหมายไม่ได้ระบุว่าต้องใส่ตำแหน่งหน้าที่การงานครับ
ให้ใส่แค่ชื่อให้ถูกต้องแล้วก็รูปภัณฑ์เท่านั้น
และชุดจับกลุ่มนั้นได้ให้การต่อสารนะฮะว่าบุคคลตามหมาย
ประกอบหน้าที่อะไรไม่ได้มีการปิดบังครับที่สำคัญที่สุดนั้นบอกว่า
เป็นการปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของตำรวจครับ
นะครับว่าชุดไปขอหมายได้ไม่ได้มีการปิดบังข้อมูลตรงส่วนนี้แต่อย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องการไม่ใส่ยศน่ะก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะฮะ
ว่าในฐานะที่เราเป็นข้าราชการตำรวจนะครับนะแล้วก็จบจากโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยเราก็มีความภูมิใจ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะเรามีความภูมิใจในเกียรติยศศักดิ์ศรีเรามีความรู้สึกว่ายศเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับเราก็ไม่อยากให้ยศเนี่ยไปปรากฏอยู่ในหมายจับการที่ใส่นายเนี่ย ไม่ได้มีกฎหมายแต่อย่างไร จะฟ้องร้องเจ้าที่ตำรวจเนี่ยชุดจับกุมเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของ
ก็เราทำคดีมาก็โดนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
จากนี้ครับพลตำรวจโทไตรรงค์ยืนยันนะครับว่าองค์กรตำรวจนั้นจะไม่ปกป้องตำรวจที่ทำผิดครับ
ต้องดำเนินคดีและหากกลุ่มทางผู้ต้องหาเนี่ยออกมาแถลงข่าวชี้แจงก็จะเข้าข่ายยุ่งเหยิง
กับพยานหลักฐานหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องไปดูเจตนาด้วยว่าเป็นการชี้นำกระทบกับรูปคดีหรือไม่
ก็จะมีการใช้ดุลยพินิษฐ์เพิกถอนการประกันตัวชั่วคราวได้ครับนะครับ
เป็นการแสดงความเห็นตามปกติที่จริงก็คือสามารถทำได้นะ นะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการประกันตัวแล้วนะครับ อืมใช่ค่ะ
และในส่วนของคดีคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ปรากฏว่าทางผบตรมีคำสั่งย้ายนายตำรวจแปดนายที่เป็นคนสนิทของรองโจ๊กเนี่ยนะคะ
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะหลังจากที่ถูกออกหมายจับที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงินเนี่ยนะคะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทนหลังถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณา
หรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะคะ
ซึ่งข้าราชการตำรวจถูกดำเนินคดีก็ส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะคะ
ซึ่งก็มีแปดนายนะคะแปดนายนะคะก็คืออ่าเราขึ้นให้ดูนะคะที่ถูกออกหมายจับเมื่อวันก่อนนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูทรภาค
สี่ พันตำรวจเอกเขมรินพิษสมัยผู้กำกับตมจันทบุรี
พันตำรวจเอกอาริสคูประสิทธิ์รัฐภูมิกับตมฉะเชิงเทรา
พันธุ์ตำรวจโทคริสปริยเกตรองภูมิกับสืบสวนสพสำรงเหนือ
พันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อันนี้เป็นนายตำรวจติดตามรองโจ๊กนะคะ
แล้วก็สิบตำรวจเอกนัทธวุฒิหวัดแววพบหมู่บกจรนะคะ
แล้วก็สิบตำรวจเอกอภิษฎคงยนต์นะคะอยู่ที่สภบางปะกง
แล้วก็แปดนายสั่งย้ายส่วน
นอกจากนี้ก็ยังมีคำสั่งแต่งตั้งนายตำรวจไปปฏิบัติราชการ
หรือรักษาราชการแทนด้วยนะคะ
ก็มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่าย
มีพลตำรวจตรีนำเกียรติหนึ่งในตำรวจที่ได้ประกันตัวนะคะ

คือมาพบกับรองโจ๊กนี่แหละนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนนี้หน่อย
จะเป็นช่วงที่พลตำรวจตรีนำเกียรติไปที่ห้องประชุม
นักข่าวก็พยายามจะสอบถามนะว่ากังวลไหมเรื่องคดี
เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
นี่นักข่าวไปกันเยอะ
ติดตามคดีนี้กันอย่างใกล้ชิดเลย
แล้วช่วงที่ถามเนี่ยก็มีคำตอบสั้นนะคะ